เดี๋ยวเราจะพาไปติดตามคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า
ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นเพื่อเชิดชูพระอัจฉริยภาพ
ทางด้านดนตรีของในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองค่ะ

บริษัทนวรัฐพัฒนาการจำกัดมหาชนนะคะ

เพื่อเชิดชูพระอัจฉริยภาพด้านดนตรี
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ด้วยการอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพล
ขับร้องโดยนักร้องเสียงคุณภาพ
ศิลปินแจ๊สหญิงชาวเนเทอร์แลนด์ค่ะ
นอกจากจะได้ทราบซึ้งกับบทเพลงพระราชนิพล
ภายในงานนะคะยังได้มีการเปิดรับบริจาค
เพื่อนำไปสมทบทุนโครงการผู้ด้อยโอกาส

เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้าอีกด้วยค่ะ

อยากเชิญชวนให้ประชาชนคนไทยทุกคน
ไปร่วมฟังบทเพลงพระราชนิพลสุดทราบซึ้งนะคะ